ทุกผู้ชมครับ กรณีที่ นายทอมมี่เนี่ยบุกไปยิงอดีตแฟนจนเสียชีวิตอย่างอุกอาจ
ในร้านหมูกระทะที่เธอเป็นเจ้าของที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เพราะว่าโมโหที่ไปตามง้อขอคืนดีแล้วเขาไม่ยอมคืนดีด้วย
ก่อเหตุเอาไว้เมื่อคืนยี่สิบหกนะฮะแล้วก็หลบหนีไปเลยนะ
ยิงเขาสามนัด หลบหนีไปเมื่อวานนี้จับได้ตอนค่ำๆนะฮะ ยี่สิบเจ็ด อืม
กันยายนนะครับ จากร้อยเอ็ดเนี่ยหนีไปนู่นฮะยะโสธรนะฮะ ค่ะ
สพจตุลพักษ์พิมาร ไปดักจับเอาไว้ได้ที่สี่แยกไฟแดงเลี่ยงเมือง
น้ำคำน้อยที่อำเภอเมืองยะโสธร นายอนุสรบุญมากหรือว่าทอมมี่
อายุสี่สิบปี นี่ฮะ คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับนี่ยังยังไปถามเขาเนี่ย
บอกนี่ต้องออกหมายจับกันเลยเหรอ เออใช่ยังเถียงอยู่เลย
ตำรวจบอกเอานี่ไปยิงเขาตายมาเนี่ยแล้วหลบหนีมาเนี่ย ก็อ้างนู่นนี่นั่น
เรื่องหนี้เรื่องสมบัติเรื่องอะไรต่างนานาแต่เจ้าหน้าที่บอกว่า
แต่คุณก็ไปยิงเขาตายไม่ได้ ถามเรื่องปืนนะครับทอมมี่อ้างว่าทำหล่นนะฮะ
ระหว่างที่หลบหนี ตำรวจบอกไม่เป็นไรยังไงก็ ไปดำเนินคดีก่อน
นะที่สพจตุรพักษ์พิมานที่จังหวัดร้อยเอ็ด นี่ฮะ สุดท้ายพาไปค้นหาปืนนี่
เจอปืนนะฮะ เจอจนได้นะครับที่บอกทำหล่นนี่นะครับ
ใช้ปืนกระบอกนี้เนี่ยบุกไปจ่อยิงนางวิพาดาตันโหหรือว่าอ๊อนะฮะเป็นอดีตแฟนของเขา
ซึ่งเลิกกันไปได้สามเดือนแต่ตัวเองเนี่ยพยายามของ้อขอคืนดีแต่เขาไม่ยอม
แล้วก็ไปยิงเขานะครับ ที่บ้านนะฮะที่เปิดเป็นร้านหมูกระทะของผู้ตายนะครับ
อยู่ที่ตำบลหนองแดงอำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จากนั้นก็หลบหนีไป วันนี้ตำรวจคุมตัวนายทอมมี่ออกมาจากห้องควบคุมตัวผู้ต้องหานะฮะ
ที่สถานีตำรวจนะครับ ระหว่างนี้ตำรวจที่คุมตัวออกมานี่ผู้สื่อข่าว
ก็พยายามสอบถาม เกี่ยวกับมูลเหตุต่างๆ ทอมมี่ไม่พูดอะไรเลยนะครับ
ส่วน ศพของนางวิพาดาเนี่ยวันนี้ญาติญาติรับศพมาแล้วนะครับ
นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านซึ่งก็คือจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ปกติเปิดเป็นร้านหมูกระทะด้วย น้าของผู้ตายนะฮะ
บอกว่าตอนนี้ ก็โล่งใจหน่อยที่ผู้ต้องหาเนี่ยถูกจับได้
แต่ไม่ขออโหสิกรรมให้กับนายทอมมี่อย่างเด็ดขาด
ขอให้สารลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
แค้นแค้นหลาย
เฮ็ดหยังได้ก็บ่ให้อภัยมันแล้ว
อยู่กินนำเฮาข้าวน้ำซ้ำหยังให้
อยู่กินนำเฮามันมั่งมาขา
ลูกหลานคอยได้ จักสิว่าจังได้ละสูงแค้นคันคาได้ก็
ประหารชีวิตมันเลยจ้ะ

แล้วก็เรื่องความผิดเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะฮะ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ